เพราะว่ามีแนวคิดว่าจะเอาตำรวจจีนมาร่วมลาดตระเวน
ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะในเมืองไทย

ตำรวจไทยไม่สามารถจะปราบปรามเรื่องที่เป็นกลุ่มจีนเทาได้ใช่หรือไม่
มีการโยงไปถึงอ้าวแล้วถ้าเกิดเอาตำรวจจีนมาเหมือนกับเราเสียอธิปไตยให้เขาใช่หรือไม่
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำไมถึงต้องมีแนวคิดนี้แล้วจะเอามาใช้จริงหรือไม่

ข้อเสนอที่จะให้ตำรวจจีนมาลาดตระเวนในเมืองท่องเที่ยวของไทยที่มีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมาก
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
บางรายเลยเถิดไปถึงกับว่าเป็นการเสียเอกราชและอธิปไตยของประเทศ
แต่ประเด็นดังกล่าวถูกแก้เกี้ยวโดยโฆษกรัฐบาลชัยวัชรงค์บอกว่าไม่เป็นความจริง
มีแค่ความร่วมมือในการปราบปรามอาทยากรรมกลุ่มจีนเทาร่วมกัน
และให้เหตุผลว่าคนจีนมักจะเกรงกลัวตำรวจจีน
จึงเห็นว่าควรขอให้ตำรวจจีนเป็นผู้ปฏิบัติงาน
อย่าบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือเล่นวัฒกรรมทางการเมืองเกินกว่าเหตุ
ในเมื่อโฆษกรัฐบาลบอกให้ยึดข้อเท็จจริง
คงต้องย้อนไปดูว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลนี้
คุณถาปณีเกียรติภัยบูลผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุด
เพราะเป็นคนนั่งแถลงข่าวพร้อมนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และพูดชัดเจนว่า
คือการลาดตระเวนในประเทศไทยตามเมืองหลักและเมืองรองและยังอ้างอิงโครงการที่อิตาลีด้วย
นี่จึงไม่ใช่วัฒกรรมทางการเมืองแต่เป็นคำพูดของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ที่แถลงข่าวหลังประชุมกับนายกรัฐมนตรีหรือจะบอกว่า
ราชการระดับสูงนี้พูดไม่น่าเชื่อถืออย่าไปฟัง
ถ้าเป็นการแถลงผิดก็ควรแถลงแก้แต่ไม่ใช่บอกว่าที่ประชาชนวิจารณ์
เป็นการเล่นวัฒกรรมทางการเมืองนอกจากไม่ยอมรับผิดแล้ว
ยังตำหนิประชาชนที่ออกมาวิจารณ์อีกทั้งที่ทุกคนวิจารณ์โดยห่วงอธิปไตยของประเทศ
หากอ้างอิงไปถึงแบบที่ตำรวจจีนเคยร่วมมือกันกับตำรวจอิตาลีนั้น
ต้องดูว่าสุดท้ายผลสรุปออกมาเป็นอย่างไร
เพราะว่าเคสที่อิตาลีสุดท้ายตำรวจจีนทำตัวเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเสียเอง
และประเด็นที่ทำให้อิตาลีต้องยกเลิกเพราะเกรงว่า
จะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการสอดแนมความมั่นคงภายในยุโรป

ทำไมคำอธิบายว่าจีนเทากลัวตำรวจจีนเลยต้องดึงตำรวจจีนเข้ามา
ถ้าบอกว่าตำรวจไทยจัดการไม่ได้ต้องเอาตำรวจจีนเข้ามา
ก็เท่ากับว่าเป็นการตบหน้าตำรวจไทยอย่างจังใช่หรือไม่
อย่างไรก็ตามสสก้าวไกลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้
รังสิมันโรมในฐานะประธานคณะกรรมธิการความมั่นคงแห่งรัฐ
เข้าหามรือกับบิ๊กต่อผลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพบตร.
จนได้ข้อสรุปว่าไม่เอาตำรวจจีนเข้ามาลาดตระเวนในไทย
โดยเฉพาะบิ๊กต่อพูดชัดเจนไม่เห็นด้วย
เพราะเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทย
และตำรวจไทยก็มีศักยภาพในการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวเองได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน